หมดเลยครับ

บุรีเรา นะครับ อันนี้คือแนวชาย
ฝั่งทะเลโบราณเดิม ขึ้นมาสู
สุดประมาณสักหกพันปีแล้วค่อย

ปัจจุบัน จนจนถึงเมื่อพันปีเนี่ยมันมันหลุด

ตัวนี้คือเป็นเป็นทะเลเดิมก็คือเนี่ย
หนึ่งเศษเปลือกหอยนะครับ ชั้นอ่า
ตัว หอยตัวปูตัวต่าง

มันก็เกี่ยวข้องกับทะเลนะครับ เช่นวาฬ

กับ ที่เราพบเนี่ยเป็นซาก
วาฬนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ทางวิชาการ

สำคัญนะครับ เพราะว่าตัวซากดึกดำ
มันตัวเนี้ย เราสามารถยืนยันได้ว่าพื้นที่นี้

ว่าพอเปิดกระดูกขึ้นมา

มันจะมีการย่อยผุพัง

ไวมาก ต้องเก็บกู้นะครับ
เพื่อไปรักษาไว้ในห้องที่มีการปรับสภาพให้มัน

ให้มันคงอยู่ต่อไปนะครับ
ด้วยการเจ้าหน้าที่เราก็จะมาเก็บกู้แล้วก็ทำเนินการดำเนินการใส่เฟือกนะ
เข้าเฟือกมันแล้วก็ยกไป ไว้ที่พิพิธภัณฑ์
ที่ของเราที่ปทุมธานีครับครับผม ตรงนี้ต้องใช้เวลาในการเก็บกู้กว่าจะเห็นแบบตัวทั้งหมด น่าจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่คะ
เนื่องจากว่าซากวาฬตรงนี้มีขนาดใหญ่นะจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ย น่าจะยาวถึง สิบแปด หรือ สิบห้าถึงสิบแปด เมตร นะครับ
จากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยในการเก็บกู้เนี่ยเราต้องเข้าเฝือกทีละ ทีละเมตร
ทีละท่อนนะฮะ ประมาณท่อนละหนึ่งเมตร ซึ่งถ้า ถ้าคิดว่าวันหนึ่งเราสามารถเข้าเฝือกได้หนึ่งเมตรเนี่ย
เราต้องใช้เวลาอย่างต่ำ สิบห้าถึงสิบแปด วันในการที่จะเก็บ ตัวซากวาฬทั้งหมด กู้วาฬทั้งหมดขึ้นไป
เนื่องจากว่าเป็นงานค่อนข้างละเอียดนะเราไม่อยากให้เกิดความเสียหายต้องการอนุรักษ์ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
กับซากวาฬนี้ เราจะ ได้นำไปศึกษา ทางวิชาการ แล้วก็เป็นทรัพย์สมบัติของประเทศไทยที่จะเก็บรักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานอันนี้สุดท้ายใช่ไหม
เบื้องต้นมีการประเมินอายุไหมครับ
จากสภาพทางธรณีวิทยาเนี่ยชั้นดินบริเวณนี้มันมีความเก่าแก่ตั้งแต่ หกพัน ถึง พัน ปี
ตัวซากวาฬเนี่ย ก็น่าจะมีอายุมากกว่าพันปี ทีนี้อาจจะไปถึง ห้าพันถึงหกพันปีได้
เพราะว่าตัวตัวตำแหน่งซากที่เราเจอเนี่ยอยู่ค่อนข้างลึกจากผิวดิน
ครับ ดูดูตามสภาพ ถือว่าใหญ่ ไหมคะตัวนี้ แต่ว่าเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดที่เราเจอมานะซาก
เป็นกระดูกสันหลัง ค่อนข้างมาส่วนหางนะครับ เบื้องต้นเรามีเคยมีการพบลักษณะนี้ไหมครับ?

ครับซากดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นเราเราเคยเจอ นะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความสำคัญของกระดูกโครงกระดูกชุดเนี่ยครับ มันถือว่ามันสำคัญไหมครับ ครับผม
แน่นอนครับมีความสำคัญครับอันอันแรกนะครับ ถ้าถ้า
เป็นทะเล นะครับ เราก็เจอหอยเจออะไรนะ แต่ตัวที่ยืนยัน
อันที่สองก็คือตัวซากเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถที่จะเอาไปหาอายุที่แน่นอนได้ เพราะนั้น
เปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลขึ้นลงนะฮะอันนี้จะมีความสำคัญ อย่างมากในการศึกษา ต่อวิชาการพวกนี้ครับ
สำหรับพื้นที่ชายทะเลครับก็มีเคยมีการพบวาฬในลักษณะเนี้ยฮะ
ถ้าพูดถึงความเก่าแก่แล้วตัวนี้จะจะดูมีอายุกว่าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราขอขอเอาไปหาอายุที่แน่นอนก่อน
คือณเบื้องต้นนะฮะคิดว่าเกิน เกินพันปี เพราะนั้นเนี่ยค่อนข้างแก่เก่าแก่ฮะที่เราที่พบมา

ช่วงลำตัวจะอยู่ช่วงไหน
คือตอนตอนนี้เท่าเท่าที่เรา เห็นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นกระดูกสันหลังค่อนข้างมาทางหาง
คาดว่าทางหางจะอยู่ประมาณเลยจากนี้มานะส่วนนะแต่ส่วนหัวเนี่ยจะหันไปทางนู้นนะครับอยู่ใต้คันดิน
ซึ่งเราต้องทำการขุด เปิดหน้าดินส่วนนี้ออก
ซึ่งส่วนหัวจะสำคัญมากทำให้เราทราบว่า ไอวาฬเนี้ยเป็นชนิดไหน เป็นประเภทไหน